สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทิศตะวันออกทิศตะวันตก
เหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว
ประจวบคีริขันจังหวัดตอนล่างสุดของภาคกลาง
เป็นประตูก่อนสู่จังหวัดภาคใต้
เป็นเมืองที่มีชายฝั่งทะเลยาวตลอดแนว
จึงมีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลมากมายหลายแห่ง
แต่ของดีที่เด็ดไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ
มาครับมา มาอู้หูอาฮ่า

สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
วันนี้ดิฉันและทีมงานจะนำนกสองตัวที่แสน
สามารถนั่นก็คือการแข่งขันเก็บขยะค่ะพร้อมไหม
ยบแล้วเปิดฝาใส่ขยะลงไป
เอาละค่ะสูสีสูสีนะคะ
นี่คือความสามารถของพวกเขาทั้งสองเอาละค่ะ
เหลืออีกสองกระป๋องค่ะเหลืออีกสองกระป๋อง

เอาละค่ะเหลือกระป๋องสุดท้าย

โอ้
เอาละครับท่านผู้ชมครับกับตอนสุดท้าย

และคุณ
ผู้ชนะคือคุณแซนตา
จะให้เขาโชว์ความแสนรู้อีก ด้วยการแข่งขันเก็บห่วงนั่นเองนะคะ
เตรียมตัวหนึ่งสองสามไปเลย
โอบามาหยิบมาเลยค่ะสองกองนะคะ
ใส่ลงไปแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ

เรามาชมกันเลยค่ะว่าใครจะมีห่วง
เยอะกว่ากัน ระหว่างคุณซันตานาและคุณโอบามา
มาขโมย ฉลาดสุดๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณโอ
โบแมม อ่า ปรบมือ

นี่คือรายการที่จะยกขบวนความสนุกบุก
แจกกันถึงหน้าจังหวัดนะครับ
แจกรอยยิ้มแจกเสียงหัวเราะนะครับ
พร้อมเงินรางวัลมากมายในรายการ
รายการที่มีชาวบ้านเป็นผู้เล่น

ชุมชนเป็นเป้าหมายนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง
เมื่อกี้จบไปก็คือการแสดงของ

ก็คือใครไปใครมาก็ไปเจอกันที่หัวหินทีคได้
ใช่ค่ะ ก็จะเจออาจารย์แล้วก็ทีมงานโอ้

ขอเบอร์เมียแกหน่อยซิจะโทรไปหา

ส่งให้มาเกาะที่แขน

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห น่ารักมากเลย
เห็นแล้วแบบอยากเลี้ยงนกเลยอะมีความรู้สึกว่าเขาเขาน่ารักค่ะ

เอาละตอนนี้เรามาเจอพ่อบ้านบ้างดีกว่า
อยาก เจอ มาก บอกเลยว่าหน้าตาดีจริงๆ มาเมือง นี้ ครับจริง
นี้นะคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนะคะ
คุณนพพรวุฒิกุลค่ะ

ตอนปกตินะหน้าปกติมากเลย
พอท่านนายกมาหน้าเป็นม้าหมด
หน้าตาดีหุ่นสูงอย่างกับนายแบบ
เป็นยังไงที่คุย ไว้ ท่านนายก เมื่อก่อนเป็นในบกในแบบไหม

ทำไมไม่มาเข้าวงการบันเทิง
เออ เหมือนเป็นเหมือนเป็นพระเอกหนัง

ดูแลประชาชนมากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ

อย่างนี้ดีกว่าท่านนายกเวลาสมมุติว่าคนเรามาเที่ยว
เขาเที่ยวในหัวหินหมดแล้วเขาจะไปเที่ยวที่ไหนดี เอ่อจ
จริงแล้วจังหวัดประจวบเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะนะครับ
ทั้ง หัวหิน ปรานบุรี นะครับครับเออ

ได้หมดครับก็ไล่ไปเรื่อยๆถึงบางสะพานเลยนะครับ
แต่ว่าวันนี้อยากจะแนะนำที่ประจวบ

ไปดูดีกว่าท่านนายกบอกมีคนพาไปเที่ยวเมืองประจวบครับ
ค่ะ

มาทัศนากันให้ชื่นใจกับที่นี่
อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขัน

มีส่วนที่แคบที่สุดของประเทศ
ว่าแต่มาถึงที่นี่แล้ว

อันนี้ต้องไปถามท่านเจ้าของบ้านกันดีกว่าครับ

ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่
อำเภอเมืองประจวบคิริขันธ์

ลูกหลานชาวประมงลูกน้ำเค็มครับ

ท่านนายอำเภอตัวจริงเสียงจริง
มาเองเลยนะครับคุณผู้ชม

มาจังหวัดเดียวได้เที่ยวถึงสามอ่าว

อ่าวประจวบอ่าวมะนาว

ซึ่งทั้งสามอ่าวนี้ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ
ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งนั้นแหละครับ และเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองขนาบคู่กับท้องทะเลขนาดนี้ก็ไม่แคล้วล่ะครับ
ที่ชาวบ้านแถบนี้จะต้องประกอบอาชีพประมงน้ำเข็ม
ที่นี่จึงมีหมู่บ้านชาวประมง
ให้ได้มาเลือกซื้อจับจ่ายของทะเลสดใหม่ใหญ่
น่าอร่อยแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม
แต่ไม่ใช่ว่าที่นี่จะมีดีที่เด็ด
แค่เพียงของสดจากทะเลเท่านั้นนะครับ
แต่ที่นี่เขายังมีด่านสิงขอน
สำหรับการค้าขายระหว่างชายแดนไทยและเมียนมา

ที่เป็นทั้งตลาดขายสินค้า

ในจังหวัดประจวบคีริขันเลยล่ะครับ

เป็นจุดผ่อนปลนพิเศษ
ซึ่งรัฐบาลไทยกับรัฐบาลพม่า

และจะพัฒนาเป็นจุดผ่านแดนถาวร

ของประเทศเมียนมาร์
ท่านผู้ชมครับเอ่อนี่ก็พาเข้ามาดูในตลาด

เป็นพวกแป้งทาผิวของคนพม่า

พวกอะไรต่างที่เป็นเครื่องประดับ
แล้วก็มีกล้วยไม้ที่
คนในส่วนกรุงเทพ

ชอบมาซื้อเพราะว่าเป็นเหมือน

แต่ว่าด้านในมีอายาลาอายาเล่
มีเอื้องฟ้าเอื้อมพึ่งมีค่ะ ไปดูได้ค่ะ โอเค

ช้อปปิ้งกันจนกระเป๋าแบนแฟนยิ้มแบบนี้

ให้คุณผู้ชมกลับบ้านกันง่ายล่ะครับ

กับการเดินขึ้นบันไดกว่า

พร้อมกับการทักทายเหล่าเจ้าถิ่น
สองข้างทางแบบนี้
เห็นแบบนี้หายเหนื่อยกันเลยใช่ไหมล่ะครับ
กับมุม สามร้อยหกสิบ องศา
ที่เห็นครบทั้งสามอ่าว

นั่นก็คือวัดเขาช่องกระจกนั่นเอง

เปลือกหอย เปลือกหอยสมัย ก่อน หอยครับเปลือกหอย ครับ ค่ะ
เวลาทำมาเปลือกหงเปลือกหอยเป็นงานศิลปะ

ที่มองเห็นอยู่นี่คือศิลปะที่เกิดจากกะลา
เป็นงานศิลปะที่งดงามมากด้วยนะฮะ
ผม ก็คือคุณพ่อของท่านนายกนั่นเอง ค่ะ

นี่แหละครับคุณลุงธนูช่างฝีมือชั้นครู
ที่นำกะลามาทำของเล่นให้ลูกสาว
แต่กลับกลายเป็นงานศิลปะที่มีคนมาสนใจและขอซื้อต่อ
ซึ่งนอกจากจะกลายเป็นสินค้าที่ได้รับความสนใจอย่างมากมาย
ราคาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะฮะไม่เชื่อไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ตัวเท่าไหร่คะพี่ พี่ลิง
ไม่คือถ้าฝนจะเอาไปขายเอาไปขาย เจ็ดพันห้าร้อย

ฮิปโป ค่ะ ฮิปโปโปเตมัส
ไม่ผมชอบนะหมายถึงว่าคุณผู้ชมต้องดูนะแบบว่า ค่ะ
ดูกล้ามเนื้อที่คุณลุงให้ ดูลักษณะของเขาเรียกอารมณ์ของงานอะ
ก็คือโค้งมนต์สวยฮิปโปมีสันตรงจมูกต้องการเป็นลายกะลา
มันจะมีมิติของมันครับสัตว์แต่ละตัว
คือสัตว์แต่ละตัวทำโครงสร้างกระดูกไม่เหมือนกัน ครับ

ก็จะเป็นโครงสร้างเหมือนโครงกระดูกกล้ามเนื้อ
ไล่สีด้วย นะ อืม นี่ พี่ลิง นี่จิงโจ้ เออ
ไม่ใช่เป็นจิงโจ้ จะบ้าเหรอ อ๋อ ไม่ใช่
อยากจะรู้จริงๆเลยขายราคาสูงสุดเนี่ยคุณลุงเคยขายมาเท่าไหร่แล้ว
ขายขายไดโนเสาร์ครับตัวสูงสุดก็หมื่นห้าครับ หมื่น หมื่นห้า

ผมทำส่งเขายี่สิบเอ็ดสายพันธุ์ฮะ

มีคุณลุงคนเดียวใช่ไหมท่านนายก คนเดียวของหัวหินแล้วก็คนเดียวของ ใช่ครับ
ประเทศไทยที่ทำจากอันนี้ เอาแล้วถ้าหนูจะไปเรียนบ้าง

เราจะไปบุกตลาดกัน ถูกต้องเป็นช่วงโปรดเลยขอตอบตลาดแตกค่ะ

อาหารพื้นบ้านอำเภอหัวหิน ที่ใครมาแล้วต้องกิน คือเมนูอะไรคะ?
ตอบผิดนะครับต้องยกข้าวเหนียวมูนแล้วก็มะม่วงให้กับทีม งาน ให้พวกเรา ไม่ ได้อะ ต้อง กิจการ ค่ะ

ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ตังค์ได้พันเดียวนะ